มาดูหล่อรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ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

บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ

กับคนหล่อสามีสุดอบอุ่นอ้ำอธิชาติ
นอกจากมีภรรยาคนสวยพี่นัทมีเรียเป็นแฟนคลับโนหนึ่งแล้ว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

เจ้าแจ๊กริมเจ้า
นิดนึงก็ปิวแล้วเนี่ย ขอบคุณครับไม่เป็นไรค่ะ

เร็วเร็วเร็วก่อน

ก่อนค่ะ

จ๊ะ